ก่อนที่เขาจะอ่านซ้ำก็พูดว่าอะไร

ซื้อไปสองใบงวดก่อนซื้อสามสองใบ

นึกว่าแบบเป็นเศรษฐินีไปแล้ว
ต่อให้เป็นเศรษฐีนีก็รักไทยรัฐทีวีค่ะ

คือจริงมาให้คนหมั่นไส้เล่นแหละครับ

จำได้ไหมล่ะเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะ

บอกทั้ง สี่สองแต่ สี่สอง นี่ผมไม่รู้ จริงๆนะซื้อกันพอดีพอดีนะคะอย่าไปซื้อกันแบบว่า
ว่าเขาไป หาซื้อกันยังไงมันมี กระบวนการขายอะไรยังไง ถึงขั้นว่าแบบไม่ ถูกแล้วแบบ

ไม่รู้ประเทศไทยไม่มีหวยใต้ดิน
ไม่มี ที่ไหน มีไม่รู้ นะฮะสำคัญ อีก หนึ่งสี่
นี่แหละครับ เขาบอ กว่า ให้เลขก็ถูก พื้นฐานอีก หนึ่งสิ่งสำคัญก็คือ
แถม ตอนพวก เธอพวกเธอ หมายถึง คณะ ที่ ได้รางวัลน่ะ หนึ่งพรุ่งนี้ มิสแกรนด์แก รนด์ไทยแลนด์

ถ้ามันต้องมีโพสต์มันต้องมา เชิญชมครับ จะออก รางวัลที่สี่
ออก
ออกรางวัลที่สิบ

นางงามเวลาเขาหมุนวงล้อเนี่ย

พี่เบิร์ตอยากให้ดูพี่ปุ้ย
อิงฟ้ามาเจอท้าดินพี่ปุ้ยม้วนหน้าให้ดูหน่อย ชอบ

ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ

เป็นยังไงครับจังหวะหมุนออกรางวัล
ยังมีการโพสต์และหมุนอย่างงดงาม

สำหรับการหมุนวงล้อออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ไฮดี้อมันดานะครับ
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับชีน่าชนะวัน
รองชนะเลิศอันดับสามหนูดีออนปรียาและรองชนะเลิศอันดับสี่มา มาริมาสุภัทราครับ
ท่านก็ร่วมไปให้เกียรติด้วยนะฮะ
หมุนรางวัลของสาวงามในครั้งนี้ต้องบอกว่าเหลือเชื่อสุด
เพราะอะไรรู้ไหม คุณ มาริมาเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้
ครับ ขวาสุดเนี่ย มาริมาสุพัทราเนี่ย
เธอเป็น รองชนะเลิศอันดับ ที่สี่ใช่ไหมก็คือได้ที่ห้านั่นนะนะ ออกรางวัลที่ สี่ครั้งที่หก
เธอไปหมุนรางวัล ปรากฏว่าพอกลับมานั่งตรวจลอตเตอรี่ตัวเอง ค่ะ
เธอได้รางวัลที่สี่ครับถูกรางวัลที่สี่
นี่ครับคุณผู้ชม อะไร จะดวงดีเบอร์นี้เลยโห โอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนั้น นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ
สวยจริง ๆนี่ผมตะลึงเลยนะเนี่ยพอเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย โอ้สวยจริงๆ สวยเนาะ ค่ะ
สายตา มี มนต์สะกดมาก นะฮะ ส่องกระจก แป๊บหนึ่งค่ะ พี่เบิร์ดหันซ้ายมาตะลึงกว่าอีก
ดอมเช้านี้มึงเล่นพี่ปุ้ยสองดอกแล้วนะ เออเออนะฮะเนี่ยเธอโพสต์ภาพพร้อมรางวัลด้วย กำลังแขวนเลย ค่ะ